หรับสายหวานสายความรักฟังทาง นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าเหงาแหละดูออกค่ะสำหรับพระเอก หนุ่มพี่เวียสุกลวัฒน์ตอนนี้เนี่ยพี่เวียเดินทางอืม อืมค่ะ

และภาพแรกที่พี่เวียเขาโพสต์ก็ต้องแซวแล้ว
ว่าเหงาแหละภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมภาพนี้เป็นภาพที่พี่เวียเนี่ยเขาเซลฟี่ตัวเองนั่งถอดเสื้อนั่งจุมปุ๊กอยู่ข้างเตียงในห้อง
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าเป็นอย่างที่เขาว่าจริงด้วยอยู่กับตัวเองพูดกับตัวเองจริงมีอะไรให้ทำเยอะเลย
อันนี้เหมือนแซวตัวเองเนาะ ไม่ก็ต้องกักตัวแหละเพราะว่าตอนนี้อยู่ออสเตรเลียเนาะ
ใช่แล้วค่ะถูกต้องก็ต้องกักตัวให้ครบสิบสี่วันนะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรก
ซึ่งแฟนเนี่ยก็เข้าไปส่งกำลังใจให้กับพี่เวียเยอะแยะมากมายเลย ใช่มีเพื่อนๆเข้าไปส่งกำลังใจเบลล่าก็ส่งกำลังใจไปแล้ว เต็มไปหมดเลย
ล่าสุดพี่เวียจ้ะโพสต์ไอจีสตอรี่ให้กับนักเสี่ยงโชคบอกถึงเลขห้องหรือเลขอะไรก็ไม่รู้
เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นเมนูอาหารส่งมาให้ที่ห้องแล้วก็มีตัวเลขนิดนึงนี่หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นหมายเลขห้องของพี่เวียนะคะคุณผู้ชมระหว่างการกักตัวทั้งหมด
สี่ วัน ใช่นะคะก็เขียนอาหารก็ซีฟู้ด no beef เนื้อแบบนั้นเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจพี่เวียค่ะ ใช่ ค่ะ